ก็จะเริ่มต้นเป็นวันแรกนะครับไปดูความพร้อมกันหน่อย
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
เงือกสาวและฉลามหนุ่มทีมชาติไทยก็พร้อมแล้ว
โดยวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเกาะติดการฝึกซ้อม
ของบรรดานักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย

ซึ่งจะประเดิมสระเริ่มต้นการชิงชัยกันในช่วงค่ำวันนี้ครับ
บรรยากาศการฝึกซ้อมเรียกได้ว่าค่อนข้างจริงจังนะครับ
มีการประชุมทีมก่อนที่จะลงฝึกซ้อมในสระ
ภายใต้สภาพอากาศที่หนาวเย็น
พายุไต้ฝุ่นที่พัดเข้าประเทศฟิลิปปินส์
แน่นอนว่านักกีฬาตัวความหวัง
คงหนีไม่พ้นแชมป์เก่ากบ สองร้อย เมตร ซีเกมครั้งที่แล้วครับ
อย่างเจมส์บอลณัฐพงษ์เกตอิน
ครั้งนี้เจ้าตัวตั้งเป้าไม่กดดันตัวเอง

ไปฟังเสียงเจมส์บอลกันสักหน่อยครับ
กดดันแหละครับก็ก็มีนิดหน่อยครับ
แต่คือผมก็แบบไม่ได้สนใจเรื่องแบบ

ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ตึกนายธนาวิทย์โถสกุล
เลขาธิการสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
เป้าหมายในครั้งนี้ได้รับคำตอบคือ สอง เหรียญทอง
นอกจากเจมส์บอลในประเภทกบ สองร้อย เมตรแล้ว
ยังมีผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรหญิง จากจอยเจนจิราศรีสะอาด
ฟอร์มกำลังมาแรงเลยทีเดียวครับ
ที่เหลือคงหวังเซอร์ไพรส์จากเด็กดาวรุ่ง
ขณะที่คู่แข่งสำคัญยกให้สิงคโปร์และเวียดนาม
ซึ่งต้องยอมรับว่าสถิติของแต่ละคนนั้นดีเหลือเกินครับ
เนี่ยก็ดูดูก็เป็นตาม ตามข้อเท็จจริงนะตามข้อเท็จจริงจากเพราะกีฬาสถิตินี่มันดูดูมาจากตั้งแต่ก่อนการแข่งขันเบื้องต้นแล้วยกเว้นก็มีเซอร์ไพรส์บ้างถ้าเกิดในกรณีที่เขาไม่สามารถว่าย top form ได้นั้น ยังไงแล้วค่ำนี้
ฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยติดตามลุ้นและเชียร์นักกีฬาว่ายน้ำไทย
ในการแข่งขันประเดิมสระซีเกม สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์